สบายดีหรือเปล่าสัปดาห์นี้ใครที่คิดถึงนักแสดงมากความสามารถอย่างพี่จอยสิริรักษ์
เเฮกันได้เลยนะคะเพราะว่าเร็วนี้พี่จอยกำลังจะมีละครเรื่องใหม่ให้เราได้ติดตาม
รวมไปถึงก่อนหน้านี้ที่หายหน้าหายตาไปนานพี่จอยไปทำอะไรมาติดตามพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
อยู่กับซุปตาในดวงใจของใครหลายคนนะคะ พี่จอยศรีรักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณด้วย

ไม่มีใครไม่รู้จักจอยศรีรักผ่องโชค
ความสำเร็จตอนนั้นความรู้สึกเราที่ได้กลับมามองย้อนเป็นไงบ้างคะแฟนๆเวลาออกไปต้อนรับ
ถ้ามองย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าเราน่าจะแบบมีแรงเหลือเฟือยิ่งกว่านั้น
เราจะได้แบบไปเจอเขาไปขอบคุณเขา ไปให้เขาเห็นได้มากกว่านั้นนะคะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นคือมันทำงานหนักมาก เฉพาะละครเราก็หมดเวลาแล้วเนาะ
เหนื่อยแล้วอยากนอนถ้าย้อนกลับไปอยากขอบคุณมากเลยนะคะ
มามาอาหามาเลย อย่าทำเฉยเมยเดินสิเดินเข้ามา เชิญคุณพี่ทั้งคุณลุงคุณอา มามาปาคามาสิมาทางนี้ ค่ะแต่ มีช่วงหนึ่งที่พี่จอยห่างหายไปไป ทำอะไรคะ ช่วงนั้นไปเรียนไหมคะค่ะ หาย ไปอะ
เรียกว่ารวมๆแล้วเนี่ยแปดปีเต็ม เพราะว่าตอนนั้นก็ทุ่มเทเอ่อทุ่มเทกับเรื่องเรียน

ก็ตั้งแต่เรียนปโทจนถึงเรียนด้าน anti aging นะคะ ค่ะ
อันนี้เป็น ระดับปริญญาเอกก็ เพิ่งสอบจบเรียบร้อย อืม ค่ะ
ตั้งใจว่าปีเนี้ยจะแบบ ตั้ง ตั้งใจดูบทดูอะไรแล้ว คือ ก่อนหน้านี้เวลาที่มีคนติดต่ออะเอ่อพี่ผู้จัดหรือเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็เป็นผู้จัดกันหมดแล้วเนาะ กลับมา แล้ว ค่ะ ค่ะค่ะ
พอมาเราก็แบบ แบบเออยังไม่ค่อยอยากอ่านอะไร ก็อยากอ่านก็อยากอ่านอีกใจก็ไม่อยากอ่านกลัวอยากเล่น
แต่ว่าก็เอาเป็นว่าแฟนรอลุ้นปีหน้า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มดูดูบทแล้วค่ะ
แต่ที่แน่นอนนะคะเห็นพี่จอยแบบนี้แฟนละครใจชื้นแน่นอน เพราะว่ากลับมาแล้วแล้วมาทำธุรกิจด้วย ก็จะได้เจอบ่อยมากขึ้น

ซึ่งต้องถามส่งท้ายนะคะคติประจำใจที่ทำให้พี่จอยอยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ค่ะ
ใช้ความจริงใจ ใช้ความจริงใจในทุกอย่างที่เราคิดจะทำนะคะ อืม
ถ้ามีแฟนๆเดินมาถามพี่จอยว่าสบายดีหรือเปล่า
สบายดีมากค่ะ สบายดีกันไหมจ๊ะ

ใช้ความจริงใจในทุกอย่างที่เราคิดจะทำนะคะ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราว
วันเวลาผ่านไปแค่ไหนพี่จอยศิริลาก็ยังน่ารักสดใสเหมือนเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ติดตามผลงานเธอด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะ